ตอนนี้ชาวบ้านที่สุรินทร์เขาภาวะกันยกจังหวัดเลยนะคะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ต้องนำวัวนำควายออกไปเลี้ยงกลางทุ่ง
เพราะว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
มีคนไปพบหญิงวัยหกสิบปีถูกฆ่าเปลือยกายกลางทุ่งตั้งแต่วันที่หนึ่ง
มกราคมที่ผ่านมานะคะตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานอย่างหนักนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วใครกันแน่นะคะที่เป็นคนลงมือก่อเหตุ
เป็นคนร้ายค่ะเหตุการณ์เกิดจริงจริงคือตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ผู้ตายก็คือนางสำรวยสุรสรอายุหกสิบปีค่ะ เนี่ยค่ะ
ถูกพบเป็นศพกลางทุ่งนาบ้านโคกลาวตำบลไพรอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สภาพศพของคุณสำรวยเนี่ยคือถูกของแข็งตีเข้าที่ใบหน้ามือสองข้างยกขึ้นข้างศีรษะ
กางเกงถูกถอดออกแล้วก็นำมาปิดไว้ตรงอวัยวะเพศนะคะผู้สื่อข่าวเดินทางลงไปที่บ้านศพนะคะ
ก็คือบ้านโคกลาวตรงนี้ตั้งเป็นที่บำเพ็ญกุศลศพของคุณสำรวย
บรรยากาศแน่นอนนะคะว่าเป็นไปอย่างโศกเศร้าชาวบ้านที่มาร่วมงานค่ะ
นอกจากจะโศกเศร้าต่อการจากไปการต้องเสียคนคนหนึ่งของคนในหมู่บ้านไปแล้วเนี่ยนะคะ ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนฆ่าคุณสำรวย
แล้วมูลเหตุในการฆ่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
แล้วตอนนี้ต้องรอทางนิติเวศเขาชนะสูตรพลิกศพนะคะ

เรื่องของการกระทำชำราวด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนนี้สุนัขของผู้ตายนะคะคือผู้ตายเนี่ยจะพาสุนัขเหล่านี้
สักประมาณสามตัวออกไปเลี้ยงวัวด้วยประจำทุกวัน
แล้วสิ่งที่มันทำคืออะไรอะเดินวนไปเวียนมา
นอนอยู่ใกล้กับโรงศพตรงนั้นแหละค่ะ
หลานของผู้เสียชีวิตบอกว่าเพื่อนบ้านที่ไปพบศพ
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่กำลังนั่งจับกลุ่ม
กินน้ำหวานจากน้ำตาลอยู่ที่ชายทุ่ง
เห็นสุนัขสามตัวของผู้ตายวิ่งมาหา
คือปกติแล้วสุนัขทั้งสามตัวของผู้ตายเนี่ย
ทั้งสามตัวเนี่ยมันจะไม่อยู่ห่างจากคุณสำรวยผู้ตายนะ
แต่วันนั้นมันผิดปกติเพราะมันวิ่งมาหา
คนที่กำลังนั่งกินน้ำหวานอยู่ที่ชายทุ่ง

เขาก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไร
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกไปดูหน่อยสุดท้ายจริงค่ะ
ไปพบว่าคุณสำรวยนอนเสียชีวิตกลายเป็นศพแล้วนะคะ
ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะชาวบ้านโดยเฉพาะผู้หญิง
ที่ต้องนำวัวควายออกไปเลี้ยงกลางทุ่ง
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าโอ้ภาวะค่ะกลัวค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้มันยังหาคำตอบไม่ได้
ใครเป็นคนฆ่าคุณสำรวยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้คนร้ายมันจะหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจในท้องที่ที่รับผิดชอบ
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ ไม่กล้าออกไปไหนเลย
ตำรวจที่รับผิดชอบในท้องที่ก็คือโรงพักทุ่งมนต์ของสุรินทร์นะคะ

เรียกสอบพยานบุคคลแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและ
เพื่อใช้ประกอบในสำนวนคดีนะคะ
เชื่อว่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็ววันนี้ล่ะค่ะ